เรื่องของไฟเซอร์หรือว่าไฟเซอร์เนี่ยนะคะ
มาดูเรื่องของความเชื่อบ้างไม่ใช่เชื่อเรื่องของสรรพคุณนะ
ไม่เกี่ยวและเรื่องของตัวเลขค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ใกล้วันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เลขอะไรมีเอามาหมดกวาดมาให้หมด
พรุ่งนี้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่า
ตัวเลขอะไรอย่างไรบ้างนะคะจำนวนก่อน
เริ่มจากจำนวนที่สหรัฐเขาบริจาคให้เรา
เอาแบบเน็ตเลยนะคะไม่เอาตัวเลขกลมนะ
เผื่อเลขท้ายสามตัว หนึ่งล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบโดส
นี่นะคะแล้วสี่ห้าศูนย์เนี่ย
เลขท้ายมันไปตรงกับเลขรถสองแถวที่น้องเทนนิสนั่งด้วย

ใช่ค่ะทีนี้สายการบินที่นำมาคือ
ก๊อฟชอบไหม เลขข้างตู้ มีสี่ตัวด้วยกัน นี่แหละ
นี่แหละ สามหนึ่งสี่เจ็ด สามศูนย์หกแปด สามสองสองเจ็ด สองหกห้าสี่ ทำไมเยอะจังอะ
ก็สี่สี่ชุดด้วยกันชุดละสี่ตัวก็จะเยอะหน่อยนะคะ

ส่วนลำเลียงวัคซีนจากเครื่องบินอะไรล่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะน้ำใจหรือยัง
ยังไม่หนำใจเอาติดปลายนวมเผื่อไว้ค่ะ
ใครไปรับคะรัฐมนตรีสาธารณสุข

หมอหนูไปรับทะเบียนรถของหมอหนูอะไร

เก้าสามศูนย์ห้า ก็เอาเหรอ
ก็เอาแล้วปรากฏว่าไอ้เก้าสามศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าเนี่ยมันไปตรงกับสายการบินที่ลำเลียงมา

เอาเถอะฮะแล้วแต่จะสบายใจ
ใช่ถ้าสบายใจก็ลองหน่อย
ก็คือเรารอเจอไฟเซอร์เผลอเนี่ยเราก็มีของแถมมาเยอะเหมือนกัน